จนถึงวันนี้บางจุดฝนหายไปนะครับแต่ว่าบางจุดฝนยังคงตกต่อเนื่อง
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเราตอนนี้
ฝนจะตกหนักอีกหรือไม่

แสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่มีอุณหภูมิสูง
จุดสี ส้มแดงเนี่ยนะครับ
คือบริเวณที่มีการก่อตัวของเมฆค่อนข้างสูงเลยทีเดียว

สามารถที่จะทำให้เกิดกลุ่มเมฆขนาดใหญ่

มีการดูดเอาความชื้นดูดเอากลุ่มก้อนเมฆดูดเอากลุ่มฝน

ฝนลดลงกว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญตอนนี้ครับก็คือ
ร่องฝนดังกล่าวนั้นมีการเหนียวนำเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับ
ที่ตอนนี้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
ปกกลุ่มแบบนี้ก็ส่งผลแน่นอนแล้วครับในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามัน
ซึ่งตอนนี้คลื่นยังคงแรงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ใครที่จะเดินเรือคงต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
ระยะนี้เรือเล็กก็ควรที่จะงดออกจากฝั่งเพราะว่าอาจเกิดอันตรายได้
โดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าขนองนะครับ
นอกจากนี้เองการก่อตัวของร่องฝนนี้
ถ้าหากเราดูดีก็จะพบว่าร่องฝนนั้นมีการพาดผ่านในบริเวณพื้นที่
ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน

ยังคงเป็นจุดที่มีโอกาสเจอฝนตกอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปฝนอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษ
และฝนที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ก็มาพร้อมกับเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
มีฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรงฝนที่ตกสะสมติดต่อกันหลายวัน
อาจจะทำให้เกิดเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่เกิดขึ้นได้
ยังไงจุดที่เกิดสถานการณ์แบบนี้บ่อยในระยะนี้
คงต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์ฝนสามวันหลังจากนี้เป็นต้นไป
ภาพรวมมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ถ้าหากมาดูวันนี้เนี่ยนะครับภาพรวมหลักแล้วกลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้น
จะปกคลุมหนาแน่นในบริเวณตอนกลางประเทศไทย
ตอนบนโล่งครับแต่ถ้าหากคำนวณต่อไปในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็

ฝนก็จะกระจายตัวในพื้นที่ภาคเหนือเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าตอนกลางฝนยังคงหนาแน่นอย่างต่อเนื่องนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ